อบจ.
กลับมาแจกกันต่อครับแผงไหนอยากได้เงินทุนไปต่อยอดค้าขาย
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดบางลำพูร้องเรียกกันได้เลยจ้า

เออกล้วยไม่ต้องครับผมเออแหม

นี่ดูดูมีคนแอบมองเราดูดิ

ทำมาหยีตามองเลยนะ

เติมเห็นเติมน้ำ เติมน้ำใส่โอ่ง
ทำไมศาลพระภูมิทรงแบบว่าแปลกตามากเลย
อันนี้ที่บอกว่าแปลกตาเพราะว่าณพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นศาลากลางเก่ามาก่อนค่ะ

คือศาลากลางเก่าเป็นหลังแบบนี้
แล้วรื้อพอไม่ได้ใช้แล้วรื้อออก
ค่ะก็ย้ายออกไปไว้ข้างนอกนะคะ
แล้วก็ตรงนี้ก็มาทำเป็นตลาดแทนนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็เพื่อให้ลำลึกถึงว่า
ตรงนี้เคยเป็นที่ดินที่เป็นศาลากลางเก่า
แล้วก็เป็นสิริมงคลอย่างสูงสุดนะคะ

ขอบคุณมากครับไม่รบกวนแล้วไม่รบกวนแล้วไปต่อไปต่อ

ชมพู่หวานๆจ้า องุ่นสวยๆนะคะหวานๆเลยค่ะ ว่าใครอยาก นี่น่า

ลำไยอีดอพันอีดอ

โ ห น่ากินมาก ลองดูจ้า เออ อะไร

ของโช นี่ หนูชอบส้มผิวอย่างนี้ อันนี้ส้ม แกะเลย

เออ น้องหนิงเอ อพี่ครับถ้างั้นขอถุงหน่อยค่ะจะเอาไป ชิมที่บ้าน

คำถามง่ายส้มทั้งหมดมีกี่ลูก
ลูกค่ะ ค่ะ หมื่นกว่าลูก ชื่ออะไรบ้าง ไม่ใช่คนคนละมุก โอ้โหไป คนละมุก ถ้าคุณแม่สายพินตอบถูก
รับไปเลย หนึ่งพัน บาทค่ะ
คำถาม พระมหาธาตุแก่นนคร
หรือพระธาตุเก้าชั้นวัดหนองแวง
ในชั้นที่สองจะมีภาพวาดจิตกรรมฝาผนัง
เกี่ยวกับข้อห้ามของคนอีสาน
เรียกว่าคลำอยู่ทั้งหมดกี่ข้อ

เดี๋ยวเท่าไหร่เท่าไหร่ สามสิบสอง

ถ้าผิดต้องออกจากจังหวัดขอนแก่น
สามสิบสอง

ไปเลย หนึ่งพัน บาทค่ะ

ไก่ไก่หรืออะไรเนี้ยบังแดดได้สบายมาก

นี่ของฉันไม่ร้อนฉันอยากจะฝากอังไว้เหลือเกิน อุ่นเนาะอุ่น

อันนี้เขาขายแบบผักพื้นบ้านไงอันนี้ ถั่วฝักยาวของ

ม อะมะเขือเทศมะเขือเทศแต่ว่าเป็นแบบส้มอ๋อ เขียเขีย
มะเขือเทศที่ นี่บอกว่า มะเขือเทศ มะเขือเทศ แบบเปรี้ยวมะเขือเคี่ยมะเขือเคี่ย แต่แต่

ใช่ใส่ส้มตำอร่อย เนื่องจากว่ามันมีรสชาติเปรี้ยว พี่ลิงลองชิมดูสิคะ เปรี้ยวค่ะ

ลองชิมดู เข้าเข้าไปปากเลย มันจะเปรี้ยว มันจะ อร่อย

ร่อยเด็ดสมกับเป็นมะเขียเขียว

เพราะไก่ย่างก็ถือมาพร้อมสักขนาดนั้นเนี่ย

ตั้งอยู่ที่วัดเจติยภูมิในเขตอำเภออะไร
ในเขตอำเภออะไร อำเภออะไร อำเภออะไรน้ำพอง อำเภออะไร

รายการอบจมหาสนุก

แม่รู้ไหมว่าอันนี้ซื้อซื้อของได้นะ
ซื้อของได้ เอาไปทั้งใบเนี่ยแม่ อย่าไปหลอกแม่เขา งี้ แม่ลองซื้อข้าวเหนียวดำ

ใช้พริกแห้งของอินเดียแล้วเหรอ อ๋อ ใช่เพราะมันเผ็ดและแดงสวย ถ้าของจีนเป็นยังไง หอมแดงจีนมันจะมีแต่หอมแบบนี้หอมแขก จ้าหอมแขกค่ะ เป็น อันนี้หอมแขก เพราะว่าเรามา ไม่ค่อยรู้จักหอมแขกเวลาไปงานเจอแต่แขกหอม ไอ้เหี้ย เฮ้ยตบมุกแทบไม่ทันเลยล่ะครับเล่นแบบนี้เนี่ยใครจะตั้งตัวทันล่ะอ้าว
ไปถามคำถามแม่เลยดีกว่าครับ

มีเสามังกรตั้งอยู่

และเสาเล็กซ้ายขวาอีกสองข้าง

มังกรกี่ตัว กี่ตัว

ในบริเวณสารหลักเมืองขอนแก่นครับ
จะมีเสามังกรอยู่ทั้งหมดสามต้น
แต่มีมังกรปีนเสาอยู่ทั้งหมดห้าตัวนั่นเองครับ
ชาวขอนแก่นที่มากราบไหว้สักการะอยู่เป็นประจำ
อย่าลืมสังเกตกันด้วยนะครับ
อันนี้ ฟัก หอม อ๋อนี่ปลานี่ปลานิลตัวใหญ่จริงเนาะ

เนื้อปลากาย เอาอย่างนี้นะแม่นะ

หนูมีตังค์ให้แม่หนึ่งพัน บาท เอ อ เออ
ถ้าแม่ตอบถูก หนึ่งพัน บาทแม่เอาไปเลย
ดอกไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นดอกไม้นะ
คือดอกอะไร

คุณ ถูกไหมถูกไหม

เอ๋ยถ้าใช่แบบนี้รับไปเลย
หนึ่งพันบาท รับไปเลยแม่ขาจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง หนึ่งพัน
พักก่อนเพราะเดี๋ยวเราไปขอแรงจากชาวบ้านแล้วกัน
ช่วงหน้าพี่ชมพู่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านเขา
ไปดูว่าความสามัคคีของเขาเนี่ยจะทำยังไง ให้สำเร็จครับผม
หรือไม่ ครับผมเดี๋ยวกลับมาครับในช่วงขอแรง แต่แต่แต่แต่แต่แต่ ไอ้นี่มันบ้า อบจ.